สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
คุยถึงความพร้อมทีมชาติไทยกันดีกว่าวันนี้อุ่นเครื่องกับกาต้า
อุ่นเครื่องกับกาต้าก่อนนะครับแล้วก็จะไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสิบสองทีมสุดท้าย
นัดแรกจะเจอกับซาวดีอาราเบีย ก็ถือว่าใกล้ๆกันแล้ว
ซาอุเนี่ยเขาก็อุ่นเครื่องกับลาวไปแล้ว
นะครับชนะไป สี่ศูนย์ อุ่นที่กาต้านี่แหละ
ก็เหมือนจะเดินทางมาสเกาะฟอร์มทีมไทย
ในตัวไทยก็คงส่งทีมงานเหมือนกันอย่างที่พี่ซิโก้บอกนะครับ
ดูความพร้อมกันหน่อยนะครับสำหรับการเจอกันของไทยกับกาต้า

ยังคงฝึกซ้อมนะครับกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยการแข่งขันจะเริ่มประมาณสักห้าทุ่มหรือว่าห้าทุ่มครึ่งกันนะครับ
ที่สนามอัลซาสเตเดียมนะครับ โดยพี่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
เช่นเกมที่กาต้าชนะฮ่องกง สองศูนย์ เกมที่เปิดบ้านชนะจีน หนึ่ง
ก็จะเห็นว่ากาต้ามีแท็กติกที่หลากหลายแล้วก็กำชับนักเตะเล่นแบบละเอียดทุกขั้นตอนและต้องก้าวผ่าน

ก็เจอกับกาต้าไม่ใช่งานง่ายแน่นอน
เพราะว่ากาต้านี่อันดับโลกนี่อันดับที่แปดสิบของโลกนะครับ
ส่วนไทยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบของโลกนะครับ
ส่วนอีกประเด็นที่สำคัญนะครับสำหรับเกมอุ่นเครื่องนัดนี้
คือผู้ตัดสินในเกมอุ่นเครื่อง
ซึ่งก็นำโดยเตอร์กี้อัลกู๊ดไฮเยอร์ผู้ตัดสินในระดับฟีฟ่า
แม้ว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลของไทยนะครับจะ

ส่วนผู้ตัดสินรายอื่นนั้นบอกว่าติดภารกิจอยู่ไม่สามารถมาตัดสินให้ได้นะครับ
โดยประเด็นนี้ครับนายขจรเจียรวนลผู้จัดการทีมชาติไทยมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
แต่ก็คงต้องเดินหน้าตามแผนการทำทีมต่อไปรวมถึงทีมโค้ชนั้นก็จะไม่มีการสลับเบอร์ผู้เล่นด้วยนะครับ
พอเราแจ้งไปปุ๊บ สิ่งที่เขาบอกมาก็คือว่ากรรมการชาติอื่นณตอนนี้นะครับ
มี ภารกิจนะครับมาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา ต้องเจอพรุ่งนี้ก็คือกรรมการของซาอุนะครับ
ยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับตอนนี้แต่ก็กำลังท้วงอยู่นะครับ
เกมอุ่นเครื่องนะครับดูกันหน่อยนะครับนี่เป็นครั้งล่าสุดที่เจอกันสิบเจ็ดมีนา

ก็มีทั้งธีรทรบุญมาทันธิรสินแดงดาแล้วก็นรึบดินนะครับก็ติดในชุดนั้น
หลงเหลือในชุดนี้นะครับเป็นเป็นแกนหลักในชุดใหม่ล่าสุด ทำฟอร์ม ในชุดเนี่ย
เป็นการเตรียมทีมก่อนลุยเอเชียนคลับในปี สองพันสิบห้า
ใช่นะครับช่วงนั้นก็กำลังแข่งขันสักนัดสองนัดได้นะครับ
เราก็ไปพักที่นี่ก่อนจะไปแข่งที่เลบานอน

นะครับสำหรับเกมการอุ่นเครื่องในครั้งนั้นครับ
ถ้าเกิดชนะไทยจะได้สามร้อยหกแต้มถ้าเกิดเสมอได้หนึ่งร้อยสองแต้มแล้วก็แพ้ก็ไม่ได้คะแนนตามระบบอยู่แล้วนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลังจากจบแมชอุ่นเครื่องที่จะเจอกับกาต้าในวันนี้นะครับ
ทีมชาติไทยนั้นมีโปรแกรมที่จะประเดิมสนามฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับด้วยการบุกไปเยือนซาอุดิอาระเบียในวันที่ หนึ่ง กันยายนเวลา
เป็นภาพที่ตัวเองกำลังนอนตัก

คือภรรยาน่าจะตั้งท้องได้ละสามเดือน

ก่อนที่จะลงสนามในเกมฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชียนะครับ
ปิดท้ายประเด็นที่มีคนพูดถึงในโลกโซเชียลกันหน่อย
กับชุดแข่งของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับ
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นได้เปิดเผยการประมูลผลิตเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทย

ซึ่งทางสมาคมจะทำการประกาศผลภายในวันที่เก้ากันยายนนี้
หลายยี่ห้อเนี่ยก็เหมือนกับมีการออกรูปแบบของเสื้อทีมฟุตบอลทีมชาติไทยมา
ครับคือเหมือนกับเป็นการหยั่งเชิง
กับชุดแข่งขันแต่ละยี่ห้อ ปัจจุบัน
ยังไม่ยืนยันว่าใช่หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า
คือมันก็ต้องมีมูลมาต้องเห็นของอยู่บ้าง
คือในทางธุรกิจเนี่ยมันเป็นการหยั่งเสียง
สมควรว่าแฟนบอลชอบแบบไหนถ้าเกิดแชร์โซเชียล
แต่ต้องย้อนหลังไปเมื่อ สามสิบ ปีก่อนนู่นในยุคของปียพงศ์ผิวอ่อนนั่นแหละครับ
ครับนานมากนะครับส่วนแบรนด์อื่นก็มีนะครับ
อันนี้ก็เป็นลายคล้ายตอนที่ไทยผ่านผ่านไปเล่นในชุดบอลโลกสิบทีมเหมือนกันคล้ายๆกัน
แฟนบอลก็แสดงความคิดเห็นกันต่าง

เขายังไม่ได้ส่งหลุดออกมานะครับเพราะว่า
ผมเชื่อว่าเขาก็มีไลน์ของเขาที่จะผลิต

ที่เขานั้นจะหมดสัญญาช่วงสิ้นปีนี้
เอาล่ะก็แฟนบอลทีมชาติไทยก็ติดตามกันหน่อย
เพราะว่าเรื่องของเสื้อทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย
ถ้าเราไปที่สนามยังไงก็ต้องซื้อใส่อยู่แล้ว

ราคาไม่ใช่ราคาเดิม แพงกว่าเดิมแน่นอน มีโอกาส มีโอกาสมีโอกาส